ตำรวจปปปซ้อนแผนข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ผู้ต้องหาเงินเป็นแสนครับ

เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมฮะจับได้คารถเลยอะ

หรือว่ากองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบบุกเข้าจับกลุ่มสารวัตรนัท
หรือชื่อเต็มและยศเต็มของเขาคือพันตำรวจโท

มาเรียงบนกระโปรงรถเนี่ยคุณผู้ชม

คือทางตำรวจปปเขาไปได้ข้อมูลและสืบทราบว่า

มีพฤติการเรียกรับสินบนแล้วก็พบของกลาง
เป็นเงินสดครึ่งแสนครับ อันนี้ ห้าหมื่น บาทอืม
อยู่ในไหนรู้ไหม กระเป๋ากางเกงเลยนะ อ่า

ตรวจสอบทั้งหมดต่อหน้าสารวัตรนัทก็พบว่า
เป็นเงินสดที่มีหมายเลขธนบัตรเนี่ยตรงกันกับธนบัตรที่
ผู้เสียหายนำมาส่งมอบแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนอันนี้

ผู้ต้องหารายหนึ่งที่เป็นผู้รับเหมาทุบตึกเนี่ย
โดนยื่นฟ้องคดีร่วมลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็ร้องเรียนกับกันจอมพลัง
เรียกรับเงินสินบนค่าทำคดีเรียกเงินเนี่ยหนึ่งแสนบาท
ผู้ต้องหารายนี้ที่เป็นผู้รับเหมาทุบตึกเนี่ยนะ

สารวัตรคนนั้นแล้ว ห้าหมื่น บาทครับเมื่อห้ากันยายนที่ผ่านมา
และอีกล็อตหนึ่งอีกห้าหมื่นเนี่ยก็นัดมอบหมายกันเมื่อวานนี่แหละ
คุณผู้ชมยี่สิบกันยายนอีกห้าหมื่นหลังจากนั้นกันจอมพลังประสานตำรวจปปป.
มาพี่ตำรวจ มาวางแผนกันซ้อนแผนกันจึงได้เข้าจับกลุ่มสารวัตรนัทได้สำเร็จครับ
ตอนแรกเจ้าตัวมีความระแวดระวังนะมีการเปลี่ยนสถานที่นัดพบแบบกระทันหันด้วย
กลัวจะโดนดักซ้อนแผนไงเปลี่ยนสถานที่จากเดิมที่นัดส่งมอบที่สำนักงานอัยการ
เปลี่ยนมาเป็นที่ร้านอาหารครับพอมาถึงจุดนัดหมายเนี่ย
มาช้ากว่าเวลานัดถึงสองชั่วโมงสุดท้ายตำรวจก็จับกุมไว้ได้อยู่ดีครับ
หลังจากนั้นจึงนำตัวสารวัตรนัทไปยังโรงพักสพโคกสำโรง
แล้วก็แจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ก่อนจะส่งตัวไปดำเนินคดีต่อไปครับ